ก็บอกเขาว่าแฟนแกล้ง
ครับเขาฝันว่าเห็นว่าหม่าม้าผมเนี่ย

ผมก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
เราไปไหนเราก็รับฟังเสมอเพราะว่าเราสอง
ตั้งใจ

คือตอนนั้นติ๊กเขาไม่มีอาการอะไรว่าจะมีท้องหรืออะไรเลยเหรอพี่หนุ่ม ยังไม่มีอะไรเลยให้ทราบเลยฮะเพียงแต่ว่าผมเองเนี่ยผมเป็นคนนอนไม่เคยฝัน แล้วผมก็

เพราะว่าเพราะว่าไปเข้าเฝ้าท่านที่วังโล

เพราะว่าเมื่อวานท่านก็ประทานคำสั่ง
แล้วก็ประธานเลี้ยงอาหารกลางวัน
แล้วท่านก็เดินทางไปต่างประเทศ ครับผม
จะเป็นเฮียฮ้อจะเป็นคุณประวิตร

เพราะว่าเฉพาะวงการบันเทิง
รับราชการอยู่นะครับ ก็มีผู้บังคับบัญชาหลายท่าน ที่ผมเคารพแล้วก็มีพระคุณกับผม
แล้วก็ยังมี ในวงการที่ผมเป็นผู้ไกล่เกลี่ยประนีประนอมด้วย ประจำศาลนะครับ
ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านแล้วก็รวมถึงเพื่อนๆนักแสดง
เพื่อนที่สมัยเรียนแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนด้วย
ก็เดี๋ยวถ้าเสร็จหรือว่าอะไรเมื่อไหร่การ์ดเกิดเมื่อไหร่ก็คงจะก็คงจะกราบเรียนเชิญด้วยตัวเองครับ ใช่ ครับใช่ครับแต่เพียงแต่ว่าคือจะจัดงานแต่งงานอีกครั้งหนึ่งพี่หนุ่มจะ ฉลอง
เมื่อวานมันเป็นเรื่องของพระราชพิธี ที่เราทำครับผม
ฉลองกันวันไหนยังไงครับ ผมคิดว่า

เท่าที่ดูคิวของโรงแรมแล้ว โรงแรมไหน
ใช่ครับ โรงแรมอะไร เดี๋ยวแจ้งให้ทราบด้วย พี่หนุ่มเดี๋ยวขออนุญาตย้อน
รู้จักกับติ๊กนะครับตอนที่ไปออกกำลังกาย
เพราะว่าติ๊กเขาเป็นคนที่ดูแลสุขภาพแล้วก็เป็น personal trainer ด้วยครับ
ก็เหมือนกับต่างคนก็ต่างออกกำลังกายมีเวลาว่างเพราะว่าเอ่อผมมีเวลาพักแค่ประมาณสัก สองถึงสาม เดือนเองช่วงที่ผ่านมา เพราะว่าแต่ละสัปดาห์ก็ยังต้องทัวร์คอนเสิร์ต

มาก็จะเปิดกล้องละครของช่องเจ็ด นะครับอันนี้
เดี๋ยวก็ต้องขอให้ทางผู้จัดทั้งคู่
ให้เป็นผู้เอ่อแถลงเองแล้วกัน ว่าเรื่องอะไร อืม

แต่ผมใช้เวลาไม่มากแต่ผมก็สามารถรู้ได้นะ ว่าเอ่อมันมีบางอย่างที่สามารถจะ ทำให้เรารู้สึกได้ว่า เวลาที่เราไม่สบายใจอย่างที่ผมบอกครับ
เวลาที่ผมไม่สบายใจหรือผมเป็นทุกข์เนี่ย เอ่อน้องเขาปรับตัว แล้วก็ปรับอารมณ์ที่จะใช้ ใช้การอยู่ด้วยกัน ให้สามารถอยู่ด้วยกันได้
จุดที่เขามัดใจเราคือการเรื่องการดูแลคุณแม่
ทำให้ดีที่สุดครับ ครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไว้ครับว่า
คิดว่า ถ้าป๋าอยู่ต่อ
สักปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ป๋าคงจะเห่อหลานน่าดู ก็คงจะตามใจมากกว่าผมเยอะ นะครับ

คุณย่าก็เป็นธรรมดาครับ

ผมเองก็ทำงานได้อย่างเต็มที่มากขึ้น

คุณแม่ก็ช่วยดูแลแฟนผมด้วย